ดูข่าวสารเราหลากหลายครบรถแบบนี้ต้องดูละครกันต่อคุณผู้ชม
วันนี้วันจันทร์แล้วสี่ทุ่มครึ่งเปิดดูไผ่แดง
ซึ่งเรียกว่าตอนนี้เรตติ้งกำลังดี

เป็นบทประพันธ์จากปลายประกาของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิปราโมท
ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนก็พูดถึงกันเยอะเลย

เรื่องของเรื่องก็คือว่าคนไผ่แดงกำลังตื่นหวยจากพระนอกรีดจากต่างถิ่น
ที่เขาติดสอยให้ตามพระกริ่งที่จะมาเยี่ยมพี่ชายหรือว่าในแก่นแก่นกำจรนี่แหละ
ซึ่งในแกวนเองก็ฝากฝังพระกิ่งเอาไว้ที่วัดไผ่แดงให้สมภารกลางเนี่ยช่วยเป็นธุระดูแลให้
แต่พอพระกริ่งทำธุระเสร็จกลับไปแล้วปรากฏว่าพระรูปนี้ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ
กลับไม่ยอมกลับอยู่ต่อแล้วก็ยังตั้งตนเป็นอาจารย์ใบ้หวย
งานนี้เลยทำให้สมภารกลางทุกข์ใจเป็นอันมากนะคะ
แล้วเขาจะแก้ปัญหาอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมกันคืนนี้สี่ทุ่มครึ่ง
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองห้ามพลาดนะจ๊ะ
เข้มข้นมาก ๆ เลย เดี๋ยวต้องไปดูว่าความขัดแย้งสองคนสองตัวละครนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันจะจบลงยังไง ใช่แล้ว